พี่ชายยิงน้องชายเสียชีวิตซะแล้ว อ้างว่าน้องชายเนี่ยคุ้มคลั่งจากการเมายาบ้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอห้วยยอดนะครับนี่กลางดึกคืนที่ผ่านมา
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตในสวนยางพารานะครับก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
นี่ไปกลางดึกเลยนะฮะสพห้วยยอดนะครับไปกับชุดพิสูจน์หลักฐาน
ไปกับกู้ภัยไปกับทีมแพทย์ด้วย เป็นสวนยางพาราที่บ้านควนใสบุก
อายุสามสิบเจ็ดปี นี่นายวีรพงศ์นะครับท่านผู้ชมครับ นอนหงายอยู่ไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขายาวตัวเดียวนะครับ
มีเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยรองศีรษะเอาไว้ ถูกยิงด้วยปืนลูกซองไม่ทราบชนิดกระสุนเข้ากกหูขวา
แล้วเจาะเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับตรงนั้น จนมันสมองนี่ไหลปนเลือดออกมาในที่เกิดเหตุอะ
แล้วกระสุนยังเจาะเข้าที่กลางหน้าอกด้วยนะครับ เป็นกลุ่มๆนะฮะสำหรับร่องรอยกระสุนเพราะว่าเป็นลูกซอง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบ
นายวิรพงศ์ผู้ตายจากการตรวจสอบประวัติทางคดีเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่พบว่าเมื่อปี สองพัน
เขาเคยต้องโทษคดีอาวุธปืนตอนนั้นสารสั่งจำคุกหนึ่งปีเก้าเดือน
พอออกจากคุกมามาถูกสารสั่งจำคุกอีกเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ถูกสั่งจำคุกสี่เดือนคดีอาวุธปืนเหมือนกัน
แล้วเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำเมื่อแปดมิถุนายน นี่กลับมาอยู่ที่บ้าน ที่บ้านบอกมาอยู่บ้านนี่ก็ติดยาเสพติดอย่างหนักติดยาบ้าอย่างหนัก
บางวันคุ้มคลั่งเนี่ยถึงขั้นเอามีดไล่ฟันแม่มาแล้วก็มี แต่ที่เขาอยู่ด้วยเขาเป็นลูกบุญธรรมของบ้านนะฮะ
หลังจากพ้นโทษออกมาครอบครัวบอกว่านายวีรพงศ์เก็บตัวไม่สูงสิงกับใคร
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุแม่บุญธรรมบอกได้ยินเสียงปืนดังสองนัดนะ
ช่วงเย็นเย็นพ่อบุญธรรมเขาก็เดินไปที่บ้าน ถึงเห็นว่าเอ้าถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางสวนยางพารา
ทีแรกคิดว่าเสียงอะไร นี่คือคุณแม่นะฮะที่เป็นแม่บุญธรรมนะครับ
สพห้วยยอดก็ทำงานเร็วนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้รับแจ้งเหตุเย็นค่ำเมื่อวานนี้ตรวจสอบเสร็จอะไรเรียบร้อย
สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้ทันที
คือตำรวจเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานอยู่แล้วว่าคงเป็นคนในบ้านนี่แหละคนใกล้ชิดเนี่ยแหละ
ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะเป็นคนไหนอะไรยังไง
สุดท้ายนี่คือพี่ชายของเขานะฮะ
เป็นพี่ชายของ นี่ฮะลูกชายของพ่อกับแม่บุญธรรมเขาเนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นพี่ชายนี่แหละ
นี่นะครับนายสิทธิสารจรเด่นชื่อเล่นชื่อปู
ปูเนี่ยเขารับสารภาพครับเขาบอกว่าเขายิง วีรพงศ์น้องชายเสียชีวิตจริง
โดยอ้างว่าในเบาหรือว่าวีรพงศ์น้องชายเนี่ยเมายาบ้า เมายาบ้าแล้วชอบอารวาส
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ วีรพงศ์นี่เสพยาบ้าแต่เที่ยวนี้เสพยาบ้าเยอะมากนะ
เยอะจนคลั่งถือปืนลูกซองจะวิ่งมาทำร้ายเขา เขาจึงจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อป้องกันตัว
นี่ตอนที่สพห้วยยอดคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีแล้วก็คุมตัวมาทำแผนเนี่ยนะครับ
บอกเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมง ตอนนั้นเขาอยู่ในบ้าน
สังเกตเห็นคนมายืนอยู่หน้าบ้านและพยายามงัดบ้านเข้ามาแต่งัดไม่ได้
เพราะประตูมันล็อกจากข้างใน จากนั้นคนคนนี้ก็อ้อมมาทางหลังบ้านก็เข้าไม่ได้
สุดท้ายปีนเข้าทางหน้าต่างข้างบ้าน ในปูบอกว่า พอหันไปมองก็เอ้าในเบาน้องชาย
แล้วเห็นว่าถือปืนมาด้วย คือยังไงก็ปิดบ้านก็ไม่ให้เข้า นี่ฮะ แล้วมันก็มีเสียงปืน
ลั่นดังขึ้นหนึ่งนัด ตอนที่เขาพยายามจะไปดึงกันไปดันกันแบบไม่ให้เข้าบ้าน
เสียงปืนมันลั่นขึ้นหนึ่งนัดกระสุนเนี่ยเข้าน้องชายเนี่ยเข้าหน้าอกพอดี
แต่น้องชายเนี่ยยังแย่งปืนกันต่อจนกระทั่งล้มลงทั้งคู่ปืนก็หลุดจากมือน้องชาย
ในปูบอก ตัวเขาก็เลยคว้าปืนขึ้นมา แล้วกระสุนที่มันตกอยู่เนี่ยเขาก็เอายัดใส่รังเพลิง
แล้วก็ยิงใส่น้องอีกนัดหนึ่ง นัดนี้เนี่ยคงจะเข้าที่แถวกกหูอะ เพราะ ว่าร่องรอยตรงนั้นมีอยู่ด้วยนะครับ อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมครับน้องก็เสียชีวิตคาที่ แต่ฝั่งของในปูพี่ชายบอกว่าหลังจากที่น้องเสียชีวิตแล้วเนี่ย
เขาได้ลากศพน้องชายออกไปห่างจากบ้านอีกห้าเมตรนะครับ ไปอยู่แถวสวนยางพารา เพื่อให้พ้นที่ดินของตัวเอง
กะว่าจะอำพลางคดี แล้วก็เอาปืนเนี่ยไปทิ้งพงหญ้าข้างบ้านสุดท้ายตำรวจมาตรวจสอบก็สอบสวนจับกลุ่มจนได้นะครับ
การทำแผนวันนี้ชาวบ้านกับญาติญาติมาดูกันเยอะเลยนะฮะ
แม่บุญธรรมของผู้ตาย แล้วก็ย่าด้วยนะซึ่งความจริงก็เป็นแม่แล้วก็ย่าของผู้ก่อเหตุด้วย
ฝั่งของในปูที่เป็นพี่ชาย เพราะเขาขยันทำมาหากินไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ที่ในปูพี่ชายต้องฆ่าน้องชายเนี่ย คาดว่าเป็นเพราะน้องชายเนี่ยเสพยาบ้า
เพราะว่าเขาติดยาบ้าเนี่ยมานานยี่สิบกว่าปี เวลาเมายาบ้า จะไม่ได้สติอารวาสนะ
เชื่อว่าเมื่อวานเนี้ยในปูคงจำเป็นต้องทำไม่มีทางเลือก
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
นี่ทางบ้านบอก ย่าของทั้งคู่บอกเสียใจมากนะครับ
เลี้ยงหลานทั้งสองคนมาตั้งแต่เป็นเด็กอยากให้เป็นคนดี
แต่ย่าบอกแล้วจะให้ทำยังไง คนบ้ากับคนไม่บ้าจะให้อยู่ด้วยกันได้ยังไง
สุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ที่ผ่านมาเคยเตือนหลานที่เสียชีวิตแล้ว
เคยเตือนหลายครั้งแล้วบอกอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่ไม่เป็นผล
แล้วเหตุการณ์เนี้ยทำให้ย่าเนี่ยเสียหลานไปสองคนนะ
ย่าบอกเพราะคนนึงเนี่ยตายอีกคนนึงนี่ติดคุก
เขาเป็นคนที่เรารับมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลย

อืมแล้วเท่าที่คุยกับพี่ปูเมื่อกี้กำลังใจเขาเป็นยังไงบ้างคะแม่

เป็นลูกน้องไหมเป็นน้องเป็นน้อง

ต้นเลยแหละ ไม่ใช่ไม่ซ่อนหรอกเออซ่อนปนไปเจอ แล้ว อืม มา
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราถามความคืบหน้าทางคดีไปยังตำรวจนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสานิทพลเพชรภูมิกับการสพห้วยยอดเจ้าของคดี
บอกว่าคำให้การของผู้ต้องหาถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับ
เขาก็สารภาพทำแผนเรียบร้อย แล้ววันที่ไปตรวจค้นที่เกิดเหตุไปค้นที่บ้านพักของผู้ตายเนี่ย
เจอยาบ้าเจ็ดร้อยกว่าเม็ดนะครับ เจ็ดร้อยกว่าเม็ดนะฮะ ที่ซ่อนอยู่ในบ้าน โอ้โห
ตำรวจแจ้งข้อหาในปูที่ก่อเหตุคือฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธปืน
เดี๋ยวก็ต้องส่งฝากขังกันต่อไป ดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป